เมื่อวานนี้มีคดีเศร้าสลดแล้วก็เยี่ยมโหดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่น้ำพองจังหวัดขอนแก่นลูกชายใช้มีดฟันพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
คือตามข่าวเนี่ยบอกว่าโอ้โหพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็นั่งเล่นเกมอยู่
นั่งเล่นเกมรอตำรวจมาไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
อ่าพอเห็นข่าวแบบนี้แล้วมันก็ โอ้โหฟังแล้วมัน น่าเศร้าอะนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
นี่คือภาพที่เกิดเหตุนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสิบนาฬิกานะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพน้ำพองได้รับแจ้งเหตุลูกฆ่าพ่อในบ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นชายอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ถูกทำร้ายด้วยของมีคมบริเวณศีรษะใบหน้าจนเละเลยนะครับ
นอนเสียชีวิตอยู่กลางห้องโถงของบ้าน ข้างศพมีมีดอิโต้ยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายคนโตของผู้ตายอายุยี่สิบเอ็ดปี
หลังก่อเหตุแล้วไม่ได้หนีไปไหนนี่ฮะก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับไม่หนีไปไหนนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านพักอยู่ที่หมู่บ้านสองคอนอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
พบว่าวันนี้ครอบครัวผู้ตายก็ได้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอยู่ที่บ้านพักนะครับ
ก็มีการสอบถามกันนะครับว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
คุณวิรสักก็ไปคุยกับลูกชายของผู้ตายอีกคนนึงซึ่งเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
จากคำบอกเล่าของลูกชายของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งเป็นน้องชายของผู้ต้องหาเนี่ยเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์เลยนะครับ
จะได้ชัดเจนว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงตอนเกิดเหตุเป็นยังไงกันแน่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณแปดโมงเช้านะครับ
น้องชายของผู้ต้องหาซึ่งเป็นลูกของผู้ตายบอกว่าเขากับพี่ชายนอนอยู่ในบ้าน
พ่อมาปลุกให้ทั้งคู่ตื่นไปกินข้าวบอกว่าจะนับหนึ่งถึงสิบนะ
หากใครไม่ตื่นจะเอาน้ำราดใส่ ซึ่งตัวเขาก็ ลุกขึ้นก่อนไปแปลงฟัน
แต่พี่ชายพี่ชายอายุยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ชายไม่ตื่น
พ่อก็เลยเอาน้ำใส่แก้วมาแล้วก็เอามาหยดใส่หน้าของพี่ชาย
เขายืนยันว่าหยดนะฮะ จนทำให้พี่ชายเนี่ยโมโหลุกขึ้นมาด่าทอผู้เป็นพ่อ
พ่อก็เลยเอาน้ำในแก้วที่ทีแรกเอามาหยดสาดใส่ผู้ตายเลย
สาดใส่หน้าเลยของผู้ต้องหานะครับสาดใส่หน้าพี่ชาย
แล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันนะครับจากนั้นพี่ชายเดินไปหยิบมีดอิโต้ที่อยู่หลังบ้าน
เอามีดมาฟันใส่พ่อหกถึงเจ็ดครั้ง แต่ว่า ครั้งแรกเนี่ยที่เอามาฟันเนี่ย
ตอนนี้พ่อยกเก้าอี้ขึ้นมากันเอาไว้ได้นะครับแล้วทั้งคู่ก็หยุดกันไป
หลังจากนั้นพ่อก็ไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
ขณะที่พี่ชายยังยืนถือมีดอิโต้อยู่ในบ้าน
แต่พอตอนที่พ่อเดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปดื่มน้ำมีปากเสียงกับพี่ชายอีก
ก่อนที่พ่อจะเดินออกมาหน้าบ้านแล้วจู่พี่ชายก็ตามมาใช้มีดอิโต้
ทีนี้ฟันพ่อจากทางด้านหลังพ่อไม่ทันป้องกันตัวไม่ทันรู้ตัว พ่อก็ ล้มหงายท้องลง
พี่ชายยังเข้ามาอีกนะครับแล้วใช้มีดอิโต้ฟันเข้าไปที่หน้าอกของพ่ออีกสามครั้งจนพ่อเสียชีวิต
นี่เป็นคำบอกเล่าจากน้องชายของผู้ต้องหาจากลูกของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่คือข้อเท็จจริงเลยที่คุณวีรศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบมา
น้องชายของผู้ต้องหาบอกด้วยว่า ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ถ้าจะถามว่าสาเหตุมาจากอะไรสาเหตุก็มาจากการที่ทั้งพ่อและพี่ชายมีความเห็นไม่ตรงกันอยู่บ่อยครั้ง
และตัวพี่ชายเองก็เคยประสบอุบัติเหตุจนมีปัญหาทางสมองที่ผ่านมาพี่ชายก็ไม่เคยพูดไม่เคยบ่นอะไรให้ฟัง
แต่ก็ทะเลาะกับพ่อบ่อยแต่ไม่มีอะไรรุนแรงจนเหมือนกับครั้งนี้
พอผมอิ่มแล้ววันนี้ก็เลยย่างเข้าไปในเฮียนไปกินน้ำก็เลยได้เถียงกันอีก ได้เถียงกัน
คิดว่ามันมันมาฟันจากข้างหลังแล้วพอผมก็เสียรักล้ม
แล้วก็เอามีดพระตู้ซ้ำลงหน้า
เถียงกันเรื่องพ่อกับบักอ้ายก็
คงที่คิดว่าพอมากวนมาสั่งความรำคาญ
พ่อพ่อก็คิดว่าอยากให้ลูกได้กินเขา
ลูกแห่งจ่อยอย่างมากนี่ครับ
ขณะที่คนที่เป็นภรรยาของผู้ตายแล้วก็เป็นแม่ของผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าลูกชายคนโตเนี่ยอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำงานอะไร
เพราะว่ามีปัญหาทางด้านอารมณ์แล้วก็ความคิด
บางครั้งก็หัวเราะคนเดียวอยู่ที่บ้าน
ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนเก็บกฎ
ในช่วงที่ลูกชายเรียนหนังสือเนี่ยเคยถูกเพื่อนแกล้ง
คือถูกเพื่อนแกล้งจนทนไม่ได้แล้วก็ต้องออกจากโรงเรียน
ช่วงที่กำลังเรียนอยู่แค่มสี่นะครับ
แล้วทีนี้ก็ไปติดยาเสพติดก่อนหน้านี้ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะฮะเมื่อปีก่อนนะฮะสองห้าหกศูนย์นะครับ
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุจนขาหักสองท่อน
ต้องผ่าตัดสมองด้วยรักษาตัวอยู่นานหลายเดือน
พอหายกลับมาทีนี้แม่บอกว่าลูกชายก็มีลักษณะนิสัยที่เปลี่ยนไป
เก็บตัวไม่ออกจากบ้านแล้ววันก็เล่นแต่เกม
ไม่กินข้าวแล้วก็นอนตื่นสาย จนเธอกับสามีต้องดุและบ่น
แต่ว่าลูกชายก็ไม่เคยแสดงท่าทางอะไรนะ
รับว่าลูกชายเป็นคนติดเกมแล้วก็ติดโทรศัพท์มือถือจริง
แต่ขอชี้แจงและปฏิเสธข่าวที่บอกว่าพอก่อเหตุฟันพ่อตัวเองจนเสียชีวิตแล้ว
แล้วลูกชายยังนั่งเล่นเกมต่อรอตำรวจมาจับเนี่ยเรื่องนี้แม่บอกว่าไม่จริงนะครับ เกิดมาแกก็จะไม่ไม่แข็งแรง ถ้าไปอยู่

ภาพว่าที่ทำไปเพราะถูกพ่อบ่นด่าทุกวันเก็บสะสมมานาน เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุพ่อเอาน้ำมาพรมหน้าเกิดความโมโห ก็เลยไปคว้ามีดมาฟันพ่อนะครับ
แล้วก็นั่งรอมอบตัว หลังสอบสวนเสร็จตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะครับ
วันพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ค่ะ